เรื่องนี้เนี่ยเราก็ตามความคืบหน้าให้เหมือนกัน
หลายคนสงสัยว่ามันเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน

กรณีที่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ที่ทีนี้ที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
แล้วมันมีประเด็นเรื่องของการฉีดไฟเซอร์เข็มสาม
นายรัชตะปานศรีอายุสี่สิบสามนะคะก็เสียชีวิต
ทีนี้ค่ะทางผู้มนุยการของทางโรงพยาบาล

ก็บอกว่าคือเจ้าตัวเนี่ยเขามีประวัติป่วยหอบหืดนะคะ
แล้วก็ดื่มสุราด้วยนะคะ
สิงหาคมบ่ายสองโมงครึ่ง
ไปฉีดไฟเซอร์เข็มสาม
คือก่อนหน้านี้สองเข็มฉีดซิโนแวคไป
แล้วก็กลับโรงพยาบาล
แล้วผู้ตายบ่นกับเพื่อนว่าคลั่นเนื้อคลั่นตัว
เช้าวันถัดมาสิบเอ็ดสิงหาคม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปทำงาน
ปรากฏว่าประตูปิดล็อก
ก็ตะโกนเรียกนายรัชตะแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยให้คนแถวนั้นปีนหน้าต่างเข้าไปดู
พอเปิดประตูได้อ้าวเสียชีวิตอยู่ที่โถงด้านล่าง
ที่จังหวัดพิจิตรนะคะขออภัยที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
จากการตรวจเนี่ยค่ะเขาไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะ
ก็ต้องไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ก็ชนะสูตรที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
แต่คนสงสัยไงคะสงสัยเรื่องของการฉีดวัคซีน

เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยชะละวันพิจิตร
นำร่างของนายรัชตะกลับมาจากการชนะสูตร
มาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แล้วก็มีคุณพ่อมีน้องสาวมีเพื่อนร่วมงานมารับศพ
ปนกิจสิบห้าสิงหาคม
น้องสาวของผู้ตายนางสุวิมลบอกว่า

ระบุว่าพี่ชายเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
และกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
จะเกิดเรื่องนี้เขามาที่บ้านแล้วเขาบอกว่าเขาต้องไปประจำโรงพยาบาลสนามจ้ะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาออกเวรมาด้วยอะ ก็คือไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ ครับ แล้วทางญาติติดใจอะไรไหมครับ ไม่ค่ะ
ทางด้านในแพทย์วิสิตอภิสิทธิ์วิทยารองสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร
ก็เลยบอกว่าสำหรับเงินชดเชยการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของนายรัชตะจะได้รับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ทีนี้คำถามที่ว่าการฉีดไฟเซอร์เข็มสามที่เป็นการฉีดบูสเตอร์เนี่ยค่ะ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์จะเดินหน้าต่อไปไหมกังวลใจเรื่องนี้ไหม
ก็ทางรองสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรบอกว่าก็เดินหน้าต่อนะคะเดินหน้าต่อนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกไปบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดพิจิตร
เขาก็คุยกันแหละว่าสมัครใจจะฉีดไหมสำหรับไฟเซอร์เข็มสามทุกคนก็สมัครใจที่จะฉีดกันอยู่ค่ะ